ช่วงนี้ฝนตกในหลายพื้นที่ขับขับรถอยู่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
จะต้องจอดหลบฝนอาจจะต้องระมัดระวังมีคนโพสต์เรื่องนี้ค่ะ
แต่ว่ากำลังตรวจสอบดูนะคะว่ามันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
เขาบอกว่าเขาไปหลบฝนแล้วปรากฏว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
คลิปนี้ถูกโพสต์ในติ๊กต๊อกนะคะแล้วเห็นไหมคะ
คือคนอยู่แถวนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่รายเดอร์คนนี้นะ
เอามอเตอร์ไซค์ออกไปคนจอดอยู่ตรงนั้นก็ขับรถ
ขับราของตัวเองออกไปหมดเลย หม้อแปลงมิเตอร์ไฟฟ้าตรงนี้ค่ะโอ้
ไม่อยู่แล้ว ฮะ มันระเบิด ทีนี้มันเกิดอะไรคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าอาคารแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรีคือบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่นะคะเป็นที่เก็บของนะคะ
หลังจากคลิปนี้มีการโพสต์ออกไปก็ตั้งข้อสงสัยกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นฝนตกกันแน่ๆอยู่แล้วนะคะครับ
แต่ที่มิเตอร์ไฟฟ้ามันระเบิดขึ้นมา บางคนก็ตั้งข้อสังเกตบอกว่ามาจากที่ไรเดอร์ที่จอดมอเตอร์ไซค์เขายืนเล่นมือถือ
อยู่ใกล้ใกล้คลิปในช่วงฝนตกหรือเปล่าฝนฟ้าขนองหรือเปล่า
เรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบกันนะคะเพราะมันเป็นเรื่องของความปลอดภัย
เราไปถามกับรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ออสค่ะ
อาจารย์ออสให้ความรู้บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันนะ มันไม่ได้เกี่ยวกันนะ
เล่นมือถือแล้วมิเตอร์ไฟฟ้าระเบิดเนี่ยตอนฝนตกเนี่ย
เพราะว่าคลื่นสัญญาณของโทรศัพท์มือถือประจุค่อนข้างน้อย
ไม่มีศักยภาพพอที่จะล่อฟ้าได้ค่ะ
อาจารย์อธิบายว่าคลิปนี้ที่เห็นน่าจะเป็นเหตุบังเอิญ
ที่ตอนช่วงนี้รายเดอร์ใช้มือถืออยู่พอดี
แล้วยืนอยู่ใกล้กับตำแหน่งของมิเตอร์นะคะ
ลงมาที่มิเตอร์ไฟฟ้าค่ะ แล้วมันก็เกิดการลัดวงจรระเบิดอย่างที่เห็นค่ะ

ถ้าเกิดฟ้าผ่าเข้ามานะฮะก็จะทำให้ฟิวส์นะครับ เกิดการลัดวงจร

ตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือ
นะเนื่องจากว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ย สัญสัญญาณ ของคลื่นโทรศัพท์เนี่ยมีประจุค่อนข้างน้อย
ไม่มี ศักยภาพที่จะล่อฟ้าได้
ถ้าเทียบกับ ตัว แม่น้ำหรือลำคลองนะซึ่งมีประจุเยอะน้ำเนี่ยจะมีประจุค่อนข้างเยอะ
ระหว่างพื้นดินกับพื้นน้ำเนี่ยเราจะสังเกตว่าฟ้าผ่าเนี่ยจะลงบริเวณพื้นน้ำเสมอ

นี่แหละค่ะก็เป็นความรู้ในช่วงฝนตกนะช่วงนี้ฝนตกหนักมากจริงๆ
หลายท่านก็อาจจะต้องพักหลบฝนระหว่างทาง ครับ